คุณผู้ชมครับมีเหตุสลดต้อนรับวันเปิดเทอม
น้องนักเรียนชายอายุสิบเจ็ดปีที่ปราจีนบุรีครับ

แล้วปรากฏว่าไปเสียหลัก
ขี่จักรยานไปแล้วก็ไปตกลงข้างทางเสียชีวิตครับคุณผู้ชม

นักเรียนโรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอเมืองปราจินบุรีนะครับ
หลังจากน้องขี่รถจักรยายนบิ๊กไบท์สีเขียวดำนะ
ทะเบียนป้ายแดงด้วยตกคูน้ำข้างทาง
บริเวณโค้งท่ากระเบาถนนสายบางพรวงบ้านสร้าง
หมู่สองตะบนบางพลวงอำเภอบ้านสร้างครับ
แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลบ้านสร้างแต่ผู้บาดเจ็บเสียชีวิตในเวลาต่อมา
จากการสอบถามทราบว่าผู้เสียชีวิตนะครับ
ใช้เวลาช่วงปิดเทอมนะครับ
ไปช่วยญาติทำงานเกี่ยวกับการออกแบบที่อำเภอบ้านสร้าง
คือฝึกงานด้วยหารายได้เสริมด้วยว่างั้นเถอะ
วันเกิดเหตุเมื่อวานนี้ครับเป็นวันเปิดเทอมวันแรก
น้องกำลังขี่จักรยานยนต์คันดังกล่าวเนี่ย
ไปโรงเรียนในตัวอำเภอเมืองบิ๊กไบท์ครับ
ขอไปฮะในตัวอำเภอเมืองปลาจีบุรี
บิ๊กไบท์เนี่ยคือมันคงเร็วแล้วเอาไม่อยู่อะ
คือใครที่จะซื้อบิ๊กไบท์เนี่ยนะต้องบอกเลยนะ
คือคุณจะต้องไปซ้อมก่อนนะ ให้รู้จักกำลังเครื่องก่อนนะ ใช่
หลายเหตุการณ์แล้วที่ที่มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ด้วยส่วนหนึ่งนะครับ
เพราะว่าเอารถไม่อยู่ประกอบกับถนนมันก็อยู่ระหว่างปรับปรุงด้วยนะครับ
ลื่นเสียหลักพุ่งตกลงข้างทางไปชนป้ายกั้นระหว่างทางจนน้องเสียชีวิต
เพื่อหาสาเหตุอีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะให้ญาติเนี่ยมารับ
ศพไปทำพิธีทางศาสนาต่อไป

แต่หลายเหตุการณ์แล้วที่พวกเราอ่านข่าวแล้วประมวลได้ว่า
เอารถไม่อยู่เพราะยังไม่คุ้นชินกับพลังของมัน
แล้วดูร่างน้องเขาดูไม่ใช่คนตัวใหญ่ด้วยนะ